มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของแฟนคลับแล้วก็ความผูกพันคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาเสียชีวิตนะคะไปเมื่อวันที่เก้าธันวาคมนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณผู้ชม
คือตอนนั้นร้องไห้กันทั้งประเทศ
เรายังเด็กอยู่เลยคุณผู้ชม ค่ะและทุกๆปีนะคะครอบครัวและกลุ่มแฟนคลับเนี่ยจะมารวมตัวกันทำบุญ ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับพี่บิ๊กนะคะซึ่งปีนี้ค่ะนอกจากครอบครัวและแฟนคลับเกือบร้อยชีวิตนะคะ
ที่ได้มาร่วมบุญกันที่วัดหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มีอดีตสมาชิกวงค่ะ
อย่างพี่แดนวรเวทแล้วก็พี่บีมกวีค่ะมาร่วมย้อนรำลึกถึงเพื่อนร่วมวงด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็รู้สึกต่างทราบซึ้งใจนะคะกับความรักอันเหนียวแน่นของแฟนคลับ
แล้วก็หวังว่าภาพความรักแบบนี้จะยังคงอยู่ต่อไปอีกยาวนานเลยค่ะ
ก็ดีใจครับคือดีใจที่ในทุกปียังเห็นมีแฟนมาร่วมทำบุญให้กับพี่บิ๊กนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ไม่ลืมพี่บิ๊กในการที่ทุกคนมากันในวันนี้
เป็นการให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ของพี่บิ๊กด้วย
ยาวนานครับยาวนานมาแล้วก็เห็นคนยังแบบว่ายังรักยังให้ความสนใจยังแบบยังนึกถึงพวกเรา
นึกถึงบิ๊กนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
เราเรียกว่าเราใช้นามสกุลร่วมกันนะครับก็ มันเป็นครอบครัวครับมันเป็นคร
ครัวแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ตอนที่พี่บิ๊กไม่สบายคุณผู้ชมจำได้ไปนั่งนับก็เลี้ยง
นกกันทั้งโรงพยาบาล
มาพูดถึงคุณพ่อบ้างนะคะคุณพ่ออุดมตามที่เห็น ในภาพเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
พ่อของพี่บิ๊กนะคะก็รู้สึกทราบซึ้งใจที่แบบ
แม้ว่าลูกชายจะล่วงลับไปนานแล้วนะคะแต่ว่าหลายคนก็ยังรักลูกชายเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะคุณแม่ยุภาล้มป่วยอยู่นะคะ
อายุที่มากขึ้นนะคะคุณพ่อก็บอกกับเรานะคะว่า
เหนื่อยแล้วก็ท้อนะคะแต่ก็ยังดีค่ะที่มีความห่วงใยจากแฟนคลับ
รวมไปถึงพี่แดนพี่บีมนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อ
แล้วก็จะดูแลคุณแม่ยุภาต่อไปด้วยค่ะ ทุกปีที่จัดแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคนะไม่มีไม่เสื่อมคลาย ปีที่สิบสามแล้วก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม อ่า ก็ยังยังเหมือนเดิมทุกปี รู้สึกดีใจรู้สึกตรงนี้มันเป็นกำลังใจที่ที่เยอะมากตลอดเวลาเลยไม่ไม่ไม่เคยขาดดีใจดีใจ
เห็นภาพความสัมพันธ์แล้วเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพี่บิ๊กต่อ ไปนะ คะ ใช่ ค่ะ